บ่ายสามโมงยี่สิบนาทีครับไทยรัฐทันข่าวคิงคู่ขวัญนะฮะ
ครูบาไก่กลับมาเป็นประเด็นอีกแล้วนะฮะ
คือหลังก็จะมีทั้งภาพมีทั้งคลิปเหตุการณ์อะไรต่าง
เจ้าตัวก็จะออกมาชี้แจง ล่าสุดครับนี่ฮะ ค่ะ

คนก็เลยตั้งคำถามถึงความเหมาะสม
นั่งตรงนี้แล้วมือไปวางพาด
อยู่บริเวณช่วงขาของคนข้างหน้าแบบนั้น
ซึ่งท่านเป็นสมณเพศเป็นพระ
มีมีมีเป็นเห็นขนาดที่มือพาดเลยเหรอค
ลองไปดูคลิปก่อนเพราะว่ามีคนตั้งคำถามเรื่องนี้กันเยอะครับ
แล้วก็ล้มลงไปกลางทะเลก็สนุกสนานกันไปนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่ในโลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันอีกแล้วนะครับ

เพราะว่ามาอย่างต่อเนื่องเลยครับไม่แผ่วเลยฮะ

ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเจ้าตัวท่านจะชี้แจงอย่างไร

ประธานที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวารามที่มันจคีรีขอนแก่น

ซึ่งก็จะมีผู้ชายจำนวนไม่น้อยนะครับ
แล้วก็หลายคนบอกว่าโอ้ก็หน้าตาดีนะ

นี่นะฮะมีทั้งยิ้มกลุ้มกลิ่มแล้วก็ยิ้มกว้างเลย

ไม่ได้จับที่ตัวเชือกปกติเวลานั่งเรือกล้วยเนี่ย
มันจะมีเชือกให้จับแต่ละที่นั่งถูกไหมฮะ
ละที่นั่งใช่แล้วบานาน่าโบ๊ทคือเขาก็จะนั่งเรียงแถวกันอย่างนี้
คือหลายคนเนี่ยเหมือนคนแรกดูคนแรกสิ

ทำไมตรงของครูบาไก่ถึงไม่จับเชือกของตัวเองล่ะ
ทำไมถึงเอื้อมมาจับเชือกของคนข้างหน้า
เชือกตรงนั้นหลุดหรือชำรุดหรืออะไรไหม
คนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
ทำไมต้องเอามือมาวางไว้ตรงบริเวณจุดนั้น
มันก็คิดและตีความกันไปได้เยอะมาก

และนอกจากคำถามที่เกิดขึ้นกับภาพนี้แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าก็จะมีภาพที่ถ่ายเป็นภาพหมู่ประมาณ
สักสิบคนครับ สิบคนเนี่ยนะฮะที่ยืนถ่ายกันตรงทะเลเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอ้าวคุณดูนะไล่ภาพมาจะมีคนที่แต่งตัวเหมือนพระเนี่ยที่ใส่ แว่นตาดำแล้วก็มีใส่หมวกด้วยเนี่ย ก็คาดว่าน่าจะเป็นครูบาไก่ร่วมในภาพนี้ด้วยหรือเปล่า แล้วก็จะมีอีกสองคนอยู่ด้านซ้ายของจค่ะค่ะ เออ อครับถัดจากผู้ชายลายสักเป็นรูปนกก็จะ
มีเหมือนกับเอ๊ะเนี่ยสองคนนั้นน่ะ ใช่คุณอิคคิวคุณบุ๋มไหมนี่นะฮะ ร่วมถ่ายภาพกันในเฟรมนี้ที่ทะเลด้วยเนี่ยนะฮะ นั่นแหละ เลยกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้งว่าเหมาะสมหรือไม่เป็นสมณเพศทำไมถึงไปทำแบบนั้นเล่นสนุกเกินไปหรือเปล่าการวาง ไม้วางมือตรงบริเวณนั้นมันก็คิดไเออ อืม ค่ะ อืม ปได้หลายอย่างเนี่ยนะฮะ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าอยากให้ทางคณะสงฆ์ต้นสังกัดเนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อยปรามหรือเตือนหน่อยแต่ในอีกมุมหนึ่งบางคนก็บอกว่าอ้าวจ
นี้อย่าให้ใครลูบคลำจบแบบนี้เออนะก็เป็นการโพสต์แสดงความคิดเห็นกันไปอะเดี๋ยวรอค่ะว่าทางครูบาไก่จะออกมาชี้แจงไหมทีนี้คุณผู้